การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกครับถือว่าเข้มข้นเหมือนกัน
เพราะว่าท่าเรือกับชมบุรีซึ่งเป็นทีมดีกรีลุ้นแชมป์นั้นพลาดด้วยกันทั้งคู่ครับ
จ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือนะครับในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย
เช็คผลของท่าเรือกันก่อนครับเจอกับสิงห์สมุทรสาครที่ยังไม่ชนะใครในการออกสตาร์ทลีก
เสื้อเหลืองเจ้าบ้านนะครับ สิงห์สมุทรสาคร ผ่านบอลอ้าวสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับ
นาทีที่สามนะครับโต้กลับของสมุทรสาครแล้วเป็นเลิศชายครับทำเข้าประตูตัวเอง
ก่อนที่ท่าเรือนั้นจะตีเสมอได้ครับนาทียี่สิบเจ็ดแรนโกเมสครับพลิกยิง หนึ่งต่อหนึ่ง
นาทีสุดท้ายครับเจ้าถิ่นมาได้ประตูชัยนะครับ จากสราวุธพลาพึก ยิงอัดเข้าไปเลยครับ
นอกกรอบ จบเกมสมุทรสาครพลิกชนะ สองหนึ่ง ครับคว้าชัยนัดแรกในซีซั่นนี้นะครับ
แล้วก็เก็บเพิ่มเป็นสี่คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับเก้าส่วนการท่าเรือแพ้เป็นนัดแรกครับ
โอกาสในการขึ้นจ่าฝูงครับ
ชมบุรีเพิ่งจะแพ้มานะครับแพ้ห้องเย็นท่าข้ามในเกมล่าสุด
แล้วเริ่มไปห้านาทีครับออกสตาร์ทได้ดีครับ
จิรัสสอนวิเชียนทำประตูให้กับทีมฉลามพลังเพลิงนำหนึ่งศูนย์
แต่ว่านาทีสิบห้าครับเตียโกโมร่ายิงไกลครับทศพรโอทอง
สะกิดบอลเปลี่ยนทาง ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกลายเป็นไม่มีสกอร์เพิ่มครับ
คู่นี้แบ่งแต้มกันไปทีละหนึ่งคะแนนครับชนบุรีพลาดท่าสะดุดนะครับ
เป็นนัดที่สองติดต่อกันหล่นไปอยู่อันดับเจ็ดมีเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นครับ
และคู่บิ๊กแมชที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดเมื่อวานครับช่วงกลางสัปดาห์
ห้องเย็นท่าข้ามที่ชนะมาก่อนอันนี้สองเกมรวดครับ
โอกาสบุกครั้งแรกนะครับของทางแบงคอกสวนกลับครับ
รับอยู่นานแล้วก็ได้ประตูจากความแน่นอนของ
คริสโนดูอาเต้นาทีที่เก้าครับ
แต่ว่าถัดมาไม่ถึงนาทีนนทพันธ์โพพืชครับ
ยิงเสียบเสาสองให้กับห้องเย็นตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
และนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเวนเดลฉกบอล
ยิง สองหนึ่ง ครับ ใช้ความเร็วความขยันสร้างความปั่นป่วน
แล้วก็เริ่มครึ่งหลังไปไม่กี่วินาทีครับ
มัติอุสมันบูซายิงลูกที่สี่ในซีซั่นนี้ครับ

ก่อนที่นาทีสามสิบห้าห้องเย็นเสียฟาวครั้งที่หกครับ
โดนจุดโทษจุดที่สองระยะสิบเมตร
เป็นวัชรินนวัศกาลครับยิงไม่พลาดแบงคอกแซง สามสอง
แต่นาทีสามสิบเจ็ดดูพรเทพโสนมิตรครับยิงเสียบคานลูกนี้
เด็ดขาดมากห้องเย็นตีเสมอสามสาม
ได้เร็วก็เสียเร็วครับแลกกันสนุกนาทีสามสิบแปดครับ
ถัดมานาทีเดียวราบอนปาเบายิงให้แบงคอกแซง สี่สาม

เคลียร์ปุ๊บโดนเลยครับเวเดลยิงเป็น สี่สี่

คว้าชัยสามนัดรวดส่วนห้องเย็นแพ้เป็นเกมแรกของฤดูกาลครับ
ผลอีกสี่คู่ที่เหลือกรมทางหลวงเสมอกับราชนาวี สามสาม นนทบุรีครับแพ้บางกอกซิตี้หนึ่งต่อสองธรรมศาสตร์ยังบลัดแพ้ให้กับสุราษฎร์ธานีไปหนึ่งต่อห้าแล้วก็ศรีสะเกษครับ
เปิดบ้านแพ้มภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปหนึ่งประตูต่อเก้าผ่านสามเกมแบงคอกขึ้นนำเดี่ยวนะครับสามนัดชนะรวดเก้าคะแนนเต็ม
ตามด้วยสุราษฎร์ธานีครับสองนัดเอ่อสามนัดนะครับมีเจ็ดแต้มแล้วก็ตามได้มอภาคนะครับหกคะแนนขึ้นมาเป็นที่สามแต้มเท่ากับห้องเย็นแล้วก็การท่าเรือแต่ว่าประตูนะครับประตูได้เนี่ยบวกอยู่ห้าลูกมากกว่าตามด้วยห้องเย็นท่าเรือนะครับตามที่เห็นบนหน้าจอแล้วก็อันดับหกเป็นบางกอกซิตี้มีห้าคะแนนครับ